เดี๋ยวนี้เทคนิคผู้หญิงก็มีเยอะแยะ

ที่บอกไปเขาฉีดไขมันของตัวเองนะคะ
นี่เป็นลุคใหม่นะมุมขวาเนี่ยตะลึงตึงกันไปเลยนะคะ
ปกติเนี่ยเราจะเห็นเด็กแนวอย่างสายป่านเนี่ยผมสั้นแต่งตัวแนว

แต่ก็ยังดูแบบลุคทอมบอยอยู่
มาลุคนี้ สลัดเสื้อยืดกางเกงยีนสวมเกาะอกโชว์อึม
จนต้องถามถึงที่มาของการ up size แบบข้ามคืนอีกนะฮะ รวมไปถึงโปรเจกต์ใหม่หลังจากคร่ำวอดในวงการแสดงมาเกือบสิบปีแล้วด้วยล่าสุดเห็นบอกสายป่านเนี่ยอยาก จะขยับตัวมาเป็นผู้กำกับครั้งแร ค่ะ อืม จริง

ทั้งหน้าอกหน้าใจแล้วก็เรื่องการเป็นผู้กำกับของสายป่านครั้งนี้เลยค่ะ
เจอตั้งแต่แบบว่าตะลิดติด
อันนี้คือมันได้ผ่านการเปลี่ยนย้ายไขมันค่ะ
จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งค่ะไปในที่ที่ดีขึ้น
ยังค่ะยังคือจริงแล้วก็แบบไม่ใช่คนไม่มี
แค่แบบอย่างนี้อย่างที่เห็นว่าแบบย้ายไขมันนิดหน่อยมันก็ดูแบบมีแล้ว
จะเป็นผู้จัดกับเขาบ้างไหมผู้กำกับอะไรอย่างนี้อนาคต
ผู้กำกับมีแววค่ะแต่ว่าผู้จัดคงยังค่ะ
เพราะว่างานละเอียดเยอะอาจจะต้องสะสมประสบการณ์อีกสักสามสิบปี

ผู้กำกับน่าจะมีค่ะน่าจะมีเร็วนี้

คงเป็นแบบแนวที่ปั่นถนัดดราม่าอะไรอย่างนี้แหละค่ะ
ฉันชอบมากเลยกับการที่บอกว่าไม่ได้ทำแล้วนะ
ใช้คำว่าย้ายไขมันมา ใช่

มีพวกแนวหน้าท้องเนาะผู้หญิงเราสะโพกต้นขาอะไรอย่างนี้ค่ะก็มา
ฉีดได้เห็นบอกว่าอันตรายน้อยกว่าแต่ก็ต้องลองศึกษาการแพทย์ดีแล้วกัน
มันหมดไวนะเพราะว่าไขมันพอไปโดนแบบออกกำลังกายนิดหน่อยมันก็ไปแล้วนะคะ

สลายเร็วกว่ายัดจริง

น้องเล่นโยคะเอาค่ะอันนี้แซวเล่น